คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่นักร้องท่านหนึ่งพิซิยา
ปกติเนี่ยเขาจะคว้าไมค์มาร้องเพลงเดียว

คู่กับใครแล้วร้องจะเพราะขนาดไหน

งานคู่ก็มา มาปะกับพิกซิยาสเค
มันต้องมีของดีมาโชว์กันหน่อย
อะสวมบทเป็นพี่เบิร์ตและหนูนา
ในบทเพลงวนาสวาทเลยละกัน
ใจเราตรงกัน

วิญญาณชีวิตที่ว่านาลี
ป๊าดเข้าถึงอารมณ์มากอารมณ์ขันนะคะ
โถลูกพีคหนูเก่งนะ
หลบได้ทุกคีย์หลีกได้ทุกโน้ต
นักร้องแทบขาดลมส่วนคนชมแทบขาดใจ
ใครก็ได้ช่วยที